กลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูของกินแน่นอน แต่ว่าอดใจรออีกนิดนึง ค่ะ
ไปดูเรื่องราวของคุณครูที่เขาทำความดีแล้วก็ได้รับรางวัลกันก่อนนะครับ
ไปกันที่ชนบุรีที่นั่นเขามีการมอบรางวัลให้กับคุณครูดีเด่นครับ
นี่แหละครับเป็นกิจกรรมในการมอบรางวัลครูดีศรีสหวิทยาเขตเมืองชลบุรี สอง

ในปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายกรัฐมนตรีนะครับได้มอบคำขวัญวันครูว่า
ชาติพัฒนาด้วยครูดีมีคุณภาพสิทธิ์ทราบซึ้งในพระคุณครูครับ
ดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา
โดยมีผู้ได้รับรางวัลรวมแล้ว เจ็ดสิบหก คนนะครับ
โดยนายประทีปศรีรักษาผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลชนบุรีกล่าวว่า
พยายามที่จะอบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดีคนเก่งเติบโตเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติโดยครู
ต้องอาศัยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องนำทางชีวิต
อย่างเช่นหลักอิทธิบาทสี่ที่เป็นธรรมช่วยให้สำเร็จ
ประกอบไปด้วยฉันทะวิริยจิตตะและวิมังสา
ซึ่งหากครูมีธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
ก็จะช่วยให้ทำหน้าที่ของครูนั้นได้สมบูรณ์
และนับว่าเป็นครูที่ดีในการสร้างสิทธิ์ให้เป็นคนดีในสังคมนะครับ
ครูนี่ก็เปรียบเสมือนแม่พิมพ์ของชาตินะคะ
นักเรียนได้รับรางวัลดีเด่นอะไรเนี่ยก็มาจากครูทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีรางวัลสร้างขวัญ
แล้วก็กำลังใจให้กับครูด้วยเช่นเดียวกัน